วันนี้มาเริ่มดูนะฮะพาคุณผู้ชมไปที่ร้อยเอ็ดนะครับ
แล้วก็ช่วงนี้หลายจังหวัดทางภาคอีสานเขาจะมีการจัดประเพณีบุญบ้างไฟ
ค่ะ อ่าจุดบ้างไฟขึ้นไปขอฟ้าขอฝนให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
ที่ร้อยเอ็ดเขาก็มีงานบ้างไฟเสร็จปุ๊บเขามีการจ้างหมอลำมาแสดงให้ความบันเทิง
แต่วัยรุ่นครับทั้งในหมู่บ้านนอกหมู่บ้านไปเจอกันคำเมนต์กันโอ้โห
ประเคนทั้งหมัดทั้งศอกใส่กันอยู่หน้าเวทีแบบนี้ครับ
อ่าใจเย็นๆนะคะ ผู้ใดตีกันครับระวังครับ มีกล้องนะครับ มีกล้องครับผม
เพราะว่าเพิ่นสิจับดำเนินคดีเด้อเพราะว่ามีกล้องบันทึกไว้ทุกมุมนะครับผมครับ
นี่ดูเอาละกัน ค่ะ รถตำรวจก็อยู่นะครับน่ะ
คนดูก็เยอะนะคะ คนดูก็เยอะบนเวทีก็ประกาศ
แล้วประกาศอีกชาวบ้านชาวช่องเข้ามาสนุกสนานกันเนอะ
หลังจากมีประเพณีบุญบ้างไฟไปแล้วก็มีวงดนตรีหมอลำมาแสดงนะฮะ
ดูดิวัยรุ่นมาลุมมาตุ้มกันทั้งหมัดเอ่ยด้ามล่มที่เอามากางกันฝนก็เอามาตีกัน
นะแล้วก็กระโดดประเคนเข่าใส่กันโอ้โหแล้วก็เละเทะไปหมดเลย
นะครับก็เป็นคลิปที่มีคนถ่ายจากบนเวทีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
ตำบลเชียงใหม่อำเภอโพชัยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เขาถ่ายเอาไว้เป็นกลุ่มวัยรุ่นหลายสิบคนคุณผู้ชมครับ
ตะลุมบอลกันอยู่หน้าเวทีนั่นแหละครับ นะฮะทำร้ายร่างกายกัน ค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องวิ่งหนีก่อนคือชาวบ้านเขามีทั้งเด็กผู้ใหญ่
ผู้สูงอายุกันด้วยแหละค่ะนะฮะแตกตื่นตกใจนะฮะ
คือก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยายามตะโกนห้ามพยายามแยก
แต่ว่าด้วยความที่แหม่วัยรุ่นกำลังห่าง
ด้วยความที่เมาด้วยอะไรด้วยครับนะฮะก็ไม่ฟังสักเท่าไหร่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นของเมื่อวานนี้ครับนะฮะ
จริงงานบุญบ้างไฟเนี่ยเขาจัดขึ้นก่อนหน้าที่จะเป็นภาพนี้
เขามีขบวนแห่รอบหมู่บ้านก่อนนะฮะเสร็จปุ๊บก็มีการจุดบ้างไฟกัน
นะฮะบ้างไฟล้านบ้างไฟอะไรก็ว่ากันไปนะฮะตกเย็นมาก็จ้างหมอลำซิ่งมาแสดง
แสดงไปแสดงมาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะฮะมันมีทั้งคนในหมู่บ้าน
มีทั้งคนนอกหมู่บ้านเข้ามาแล้วฝนก็ตกด้วยนะฮะ
โคนมันก็เละเทะไปหมดก็เต้นกันอยู่สักพักหนึ่งอ้าว
ทำไมทำไมถึงตีกันซะอย่างนั้นนะฮะจังหวะเต้นคือ
แบบด้วยความเมานะฮะเออไปโดนกัน
เขม่นกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะศอกเสิร์ฟไปโดนกัน
แล้วก็ด้วยความคึกขนองก็เลยสุดท้ายก็เป็นภาพนี้เนี่ย
ก็ยังไม่ได้มีใครไปแจ้งความดำเนินคดีกับใคร
แต่ว่าตำรวจเนี่ยได้จับกลุ่มวัยมรุ่นชายสองคนมาแล้วอายุสักยี่สิบกว่าปี
เพราะว่าเขามีผู้เสียหายไปแจ้งว่าไปทำร้ายเขา
ก็เลยต้องตามไปจับกลุ่มตำรวจก็เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี

ผู้สื่อข่าวตรวจสอบไปนะฮะกับตำรวจสภเชียงใหม่ที่
ร้อยเอ็ดเนี่ยพบว่าเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสองรายนะฮะอายุยี่สิบกว่า
กู้ภัยก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนแรกที่ไม่ได้แจ้งความเพราะยังอยู่ที่โรงพยาบาล
พอหายดีก็เลยไปแจ้งความเพราะว่ามีแผลฟกช้ำตามร่างกาย
ในส่วนทางคดีนี้นะครับยังไม่ได้มีใครไปแจ้งความเพิ่มเติม
กับเรื่องของการถูกทำร้ายนะฮะมีแต่ผู้เสียหายที่โดนทำร้ายจนบาดเจ็บนั่นแหละนะฮะ
ตอนนี้ก็ติดตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุอยู่ก็คาดว่าน่าจะรู้กัน
เพราะว่าเรามีคลิปหลักฐานเป็นคลิปนี้แล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ
งานบุญก็หมดสนุกเลยนะคะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ